ก็มีผู้ใหญ่ขับกระบะมามาจอดนั่งดื่มกิน

แล้วหลังจากนั้นจับตรงนั้นน้อง
จับกดหัวลงน้ำเลยไม่ให้ เห็นภาพ โอ้โฮ
นี่ค่ะแล้วเด็กเนี่ยที่ขึ้นโรงพักอยู่กับคุณยายเนี่ยนะ

เล่าให้กับคุณตำรวจฟังว่าหนูโดนอะไรบ้าง
โอ้ยนี่ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านไร่นะคะ
เด็กมาฟ้องเลยฟ้องพี่ตำรวจบอกว่า
ตอนนั้นหนูไปเล่นน้ำค่ะอยู่ที่ลำห้วยเนี่ย
ที่บ้านป่าปกที่อุทัยนะคุณผู้ชม

มีผู้ชายเข้ามาสองคนผู้หญิงคนนึงก็ขับกระบะมา
มาจอดอยู่ใกล้กับที่น้องเขาเล่นน้ำนี่แหละค่ะ

หลังจากนั้นก็ไปแช่น้ำอยู่กับเด็ก
เด็กเขาเล่นน้ำกันอยู่ตอนแรกอยู่กันสามคน
มีสี่ขวบหกขวบเก้าขวบใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นน้องเก้าขวบกลับไปก่อน

ไอ้หนูเอ้ยมานี่สิลูกมานี่หน่อยลูก

แล้วก็เอามือจับตรงนั้นของน้องแล้วก็กอดเด็กค่ะ น้องหกขวบผู้หญิงเห็นแบบนี้ไง ไอ้นี่เอ้ย
แช่น้ำอยู่ตรงนั้นโดนผู้ชายคนนี้จับกดหัวจมน้ำไม่ให้เห็นภาพแบบนี้จนเด็กสี่ขวบร้องเสียงดังเลยนะ
ผู้ชายก็เลยอุ้มมาไปไว้อยู่ตรงริมตลิ่งแล้วเด็กสองคนอะ

ก็พากันเดินกลับบ้านแล้วก็ไปเล่าให้กับยายฟัง
นี่แล้วน้องผู้ชายคนนี้เสื้อดำเนี่ย
เก้าขวบคนนี้แหละที่บอกว่ากลับไปก่อนไง
แล้วเหลือสองคนอยู่ที่ลำห้วยยายเด็กบอกแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุนะ เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ตอนที่กำลังจะพาออกจากบ้านเท่านั้นแหละนักข่าวทำไมอะยาย
มีกระบะคันนึงมาผ่านหน้าบ้านนะสิแล้วหลานสองคนก็ชี้ไปที่กระบะ
นั่นไงยายกระบะคันนี้แหละที่มันมาจอดอยู่ตรงที่หนูเล่นน้ำกัน
นั่นคนที่นั่งอยู่ข้างหลังที่หัวล้านเขาทำหนู
โอ้นี่จำแม่น เลย เด็ก จำได้พี่เบิร์ต
เด็กบอกยายแบบนี้ค่ะแล้วคนที่ทำเนี่ย
ก็คนในหมู่บ้านเดียวกันแท้มาทำกับลูกหลานในหมู่บ้านแบบนี้
ยายก็เลยบอกว่าตำรวจอย่างนี้อย่าเอาไว้เลยไปจัดการเลย
ไปเอาตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีหน่อยคนในหมู่บ้านแท้นะ
แล้วหลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวตำรวจจะ ทำหนังสือ
ส่งตัวน้องผู้หญิงสี่ขวบไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็จะแจ้งสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนเด็กด้วยนะคะ
ตำรวจก็เรียกตัวชายที่ก่อเหตุเนี่ยมาสอบแล้วนะ
แต่ฝั่งผู้ชายคนนั้นน่ะเขายังปฏิเสธค่ะอืม